มีคุณพ่อคุณแม่ของนักศึกษานุ่มวัยสิบเก้าปีคนหนึ่ง
เขานำคลิปคลิปนี้ไปร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบ
เป็นคลิปที่ลูกชายเขาขี่จักรยานยนต์ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วไปถูกรถยนต์คันหนึ่งชนแล้วก็ลากไปอย่างนี้

แต่คุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาเนี่ยบอกว่า
ถ้าดูดีจากคลิปคลิปนี้เนี่ย
เขาจะฉลับไปโดนรถอีกคันหนึ่งชนแล้วก็ลากไป
จะเห็นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง เหมือนกับเบียด

เข้ามาหรือเปล่า แล้วรถเก๋งสีขาว อืมค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกับหยุดดูนิดนึง ก่อนจะขับไป นี่นะฮะ เป็นกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มีคลิปกล้องหน้ารถของตำรวจสายตรวจด้วยนะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับก่อนเกิดเหตุนะฮะรถเก๋งสีขาวจะเห็นว่าเบรกปาดหน้าจักรยานยนต์คันนี้อยู่หลายครั้งนะครับ
ก่อนที่จักรยานยนต์คันนี้จะเสียหลักแล้วก็ไปโดนรถยนต์อีกคันหนึ่งที่ขับมาเนี่ย พุ่งชนแล้วก็ลากไปนะฮะ
ไกลหลายเมตรนะครับสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ผู้ตายชื่อนายวันนะโพพันธ์อายุสิบเก้าปีครับเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านจรัญสนิทวงศ์
เหตุการณ์นี้คือถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าถนนพระรามสี่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ทนายรัชพลสุริสาครประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องวันนะไปร้องขอความเป็นธรรมกับกองปราบนะครับ
ให้กองปราบช่วยตามคดีนี้ให้หน่อย ช่วยตามหารถยนต์คันที่ขับเบียดรถจักรยานยนต์ลูกชายเขาหน่อยนะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ลูกชายเขาเสียหลักแล้วไปโดนรถอีกคันชนแล้วลากไปแล้วเสียชีวิตซะแล้ว
พ่อของน้องวันนะบอกว่าหลังจากดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปกล้องหน้ารถในหลายๆมุมแล้วจะเห็นว่ารถเก๋งสีขาวขับเบียด รถจักรยานยนต์ของลูกชาย แล้วก็ยังชะลอดูเหตุการณ์ตอนที่ลูกชายเนี่ย เสียหลักไปแล้วถูกอีกคันหนึ่งชน ก่อนจะขับหนีไปนะค่ะ ครับตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้ เพราะว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนดีขยันขันแข็งทำงานช่วยเหลือครอบครัวไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เชื่อว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกระทบกระทั่งกับรถเก๋งสีขาวแน่นอน เพราะมีการขับเบียดมากันบนท้องถนน ถ้าดูกล้องหน้ารถของรถที่เขาถ่ายไว้ได้เนี่ยจะชัด ว่ามีการขับเบียดกันมาก่อน ซึ่งพ่อแม่ของน้องวันนะที่เสียชีวิตบอกว่า คือถ้าขับเบียดกันมีปัญอืม หาอะไรกันบนท้องถนนเนี่ยอย่างมากก็จอดรถต่อว่าต่อขานเปิดกระจกตะโกนด่ากันก็ได้ ต้องเบียดกัน
ถูกรถคันอื่นชนจนตายกันอย่างนี้เลยหรือก็เลยอยากให้กองปราบเนี่ยตามเรื่องนี้ให้หน่อย ครับ ครับ ค่ะอืมก็เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ไปไล่ดูนะคะ รถเก๋งคันสีขาวคันนั้น